เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูเหตุฆาตกรรมโหดในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เมื่อคนร้ายใจโหดนะคะได้มีการฆ่าแม่บ้าน
แล้วก็ตายกลายเป็นศพหมกอยู่ในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำรวจใช้เวลาในการสอบปากคำพยานแวดล้อมหลายปากค่ะ
จนท้ายที่สุดสามารถรวบตัวฆาตกรเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้คือหนุ่มคนสนิทของผู้ตายนะคะ
เจ้าตัวให้คำรับสารภาพบอกว่าที่ฆ่าไปเพราะว่าเส้นพิษรัก
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ เกิดเหตุคนร้ายฆ่ารัดคอนางสาวเกษรศรีจันทร์หรือต้อยวัย สี่สิบห้า แม่บ้านหอพัก
ทิ้งศพหมกห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นคดีอุชกันที่ตำรวจเมืองคอนพลิกแผ่นดินล่า
ก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนตามไปคุมตัวนายปลายวัย
คนงานสวนปลามมาเค้นสอบ
หลังมีคนยืนยันว่าทั้งคู่สนิทสนมกัน
แต่ถ้าว่านายปลายให้การปฏิเสธ
ยืนยันในความบริสุทธิ์จนต้องปล่อยตัวกันไว้เป็นพยาน

หมายจึงเปลี่ยนไปที่ชายหนุ่มคนสนิทอีกคน
เขาคือเสรีบุญปราบหรือไข่วัยห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งตามแนวทางการสืบสวนมีข้อมูลว่า
นายไข่เป็นคนส่งเงินให้ผู้ตายใช้ไม่ขาดมือ
คบหาดูแลกันมานานถึงสี่ปี
แถมมีหลักฐานการติดต่อเป็นจิ๊กซอผัวพันการตาย
นำไปสู่การออกหมายจับ
คืนวันที่สามสิบกรกฎาคมตำรวจชุดคลี่คลายคดี

กบดานอยู่ในบ้านหลังหนึ่งตำบลไม้เรียงอำเภอชวาง
เขาเปิดปากสารภาพฆ่าต้อยเส้นพิษรัก
ตัดพ้ออุตส่าห์ส่งเงินจากงานเลี้ยงไก่ชน
มาเลเซียมาให้ใช้เดือนละเป็นหมื่น
จ่ายค่าแชร์ให้อีกสามหมื่นก็เพราะรัก

นัดพบผู้ตายเหมือนเคยแต่ถูกผู้ตายบอกเลิก
อ้างมีสามีแล้วจึงทำให้โกรธ
ใช้เชือกรัดคอจนสิ้นใจตาย ไม่ได้
เปลี่ยนการเลย วิบวิบใช่ไหม มันแรงกันแล้วมัน
เราเลิกกันเลยว่า เออคำพูดที่นั้น
ผมบอกเลย มันบอกว่าเราเลื่อนนี่ว่าตึงตาม
ว่ามันได้พวกนานแล้ว ถึงผมว่าได้ตอน
มันว่าได้ตอนไหนต้นอยู่มาเลยเพราะว่าเอาไป

มีครับที่ถูกควักเนี่ยผมเหลือกับเมียไปแค่ห้าปี ครับ อ๋อแต่ว่าเลิกกันแล้วนะ
คดีนี้ผู้กำกับสพเมืองนครศรีธรรมราช
มั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
สามารถมัดตัวนายไข่ได้แน่นอน
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน

สรุปสำนวนส่งฟ้อง

ตำรวจยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แค่พูดคุยในฐานะพยาน

ในการปิดคดีสังหาร
และสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายตัวจริงได้
ก้มหน้าเข้าคุกรับกรรมที่ทำไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน